ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ก็มีคิวที่จะลงแข่งขันนัดที่สอง
เจอกับมาเลเซียในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
ซึ่งก็มีข่าวดีค่ะเมื่อสองนักเตะตัวหลัก
อย่างเจนรบสัมภาวดีและสุริยาสิงหมุ้ย
พร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงค่ะ

ล่าสุดค่ะโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เปิดเผยนะคะว่า
เจนรถสัมภาวดีกองหน้ากัปตันทีม

พร้อมจะกลับมาเป็น สิบเอ็ด คนแรกค่ะ
โดยก็หวังนะคะว่าจะเอาชนะมาเลเซียให้ได้
ซึ่งคู่แข่งแม้ว่าจะมีความอันตราย

แต่ก็ยังมีจุดอ่อนในเกมรับให้เห็นอยู่ค่ะ
ส่วนเรื่องของสนามการแข่งขัน

จะไม่มีฝนตกหนักแบบนัดที่แล้ว

โดยเบื้องต้นค่ะผู้ควบคุมการแข่งขันของ
แข่งขันกันที่สนามสุพัชลาศัยเช่นเดิม

สภาพสนามไม่พร้อมใช้งาน

แข่งขันในพรุ่งนี้ช่วงเช้าแทนค่ะ
โปรแกรมการแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่ง

ถ่ายทอดสดจากสนามสุพัชลาศัยค่ะ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ

ก็จะคัดเอาแชมป์กลุ่มสิบทีม

ชนะทิพย์สงกระสินกองกลางทีมชาติไทย

แล้วก็เปิดเผยค่ะว่าดีใจที่ได้เจอเพื่อน

ทั้งธุรสินแดงดาเทียทรบุญมาทัน

รวมถึงโค้ชแบนทศตวรรณศรีปาน

ซึ่งแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ

ขอให้แฟนฟุตบอลติดตามชมเขาค่ะ

อยู่ที่ญี่ปุ่นมาเกือบหนึ่งเดือนค่ะ

จะลงแข่งขันในเวลา

เพราะว่าเมซี่เจก็จะลงเล่นให้กับทั้งสองทีมเลยค่ะ